เอาไปเรื่องของหมาจรจัดกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามีคนมียศมีสียศใหญ่ฮะสะพายปืนอัดลมเนี่ย
แล้วก็ขี่รถไปยิงใส่หมาจรจัดบาดเจ็บไปหลายตัว
แล้วขู่ถ้าหมากัดนะเดี๋ยวจะเอาเรื่องคนให้ข้าวหมาด้วย

ร้องเรียนจากอาสาประชาชนคนรักสัตว์ปฐุมธานี
หลังชาวบ้านระแวกเทศบาลเมืองคูคศแจ้งว่า
พบพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนมีสียศใหญ่เลย
ซึ่งไม่ชอบหมาไม่ชอบคนให้ข้าวหมาด้วย
มขู่นะว่าถ้าถูกหมากัดจะเอาเรื่องคนให้ข้าวหมาจรจัดด้วย
แล้วก็พบว่าชอบขี่รถกอล์ฟรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเนี่ยนะฮะ
เอาปืนอัดลมไปไล่ยิงใส่หมาจรจัดจนมันหนีเจริญเปิดเปลือง
บางตัวก็บาดเจ็บนะฮะล่าสุดเนี่ยฮะเจ้าแดง
เจ้าแดงเนี่ยเป็นหมาจรจัดถูกยิงหลายจุดบาดเจ็บหนักเหลือเกิน
ทีนี้กลุ่มคนรักสัตว์ปฐุมธานีก็เลยนำเจ้าแดงไปส่งรักษาตัว
เบื้องต้นเนี่ยทางด้านของสัตวแพทย์ก็บอกว่า
ตอนนี้ผลเอ็กซาเรย์พบกระดูกเชิงกรานแตก
แล้วก็ส่งผลต่อสัตว์นะฮะแล้วก็จะมีการส่งต่อ
ให้กับผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดกระดูก
เนื่องจากชาวบ้านมีการตั้งข้อสงสัยว่าแรงกระสุนมันจะทำให้กระดูกเชิงการแตกได้เหรอ
หรือว่ามันถูกทำร้ายมาด้วยนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับอาสาประชาชนคนรักสัตว์ปฐุมธานี
ก็เป็นชาวบ้านที่มีการเอาข้าวไปให้กับเจ้าแดงกินนี่แหละเป็นประจำ
บอกว่าเจ้าแดงเนี่ยนอนอยู่ในน้ำเธอก็เลยปีนข้ามรั้วลงไปแล้วก็ไปเจอเจ้าแดงอยู่คือเจ้าแดงเนี่ยลุกขึ้นมาไม่ได้แล้วบาดเจ็บก็เลยเข้าไปจับแล้วถูกเจ้าแดง
ปากมันแล้วก็ตรวจสอบว่ามันเจ็บตรงไหนมีเลือดออก
หรือเปล่ามีแผลตรงไหนบริเวณที่สะโพกเองก็ไปเจอที่สี่ข้าง
ก็เป็นรูแล้วที่ปากก็เป็นแผลก็รีบนำเจ้าแดงเนี่ยนำตัว
ไปส่งให้คุณหมอรักษาแต่ว่าตรวจสอบแล้วไม่พบหัวกระ
สุนปืนดังกล่าวตามที่ชาวบ้านมีการตั้งข้อสงสัยนะครับ
ล่าสุดอาการของเจ้าแดงก็ยังคงเดินไม่ได้เพราะว่ากระดูกที่ขาด้านหลังทั้งสองข้างก็หักนะครับ
กับเพื่อนบ้านก็เลยเอาไปใส่กรงแล้วก็ดูแลกันต่อที่บ้านกันต่อไป
จากนี้ก็มีชาวบ้านบอกว่าเคยเห็นเหตุการณ์ที่หมาจรจัดถูกชายคนนี้
แต่งกายมีเสื้อยืดเหมือนลายทหารเนี่ยขับรถกอล์ฟมาแล้วก็ไปยิงด้วยปืนอัดลมสองครั้ง
ชายคนนี้เคยถามว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่าเขาก็ตอบว่าไม่ใช่นะฮะ
แล้วก็ไม่สามารถเอาหมาไปเลี้ยงที่บ้านได้เพราะว่ามีอยู่แล้วหลายตัว
หลังจากคุยกันเสร็จไม่นานก็ได้ยินเสียงหมาร้องด้วยความเจ็บปวด
เพราะว่าถูกชายคนนี้เอาปืนยิงนะครับ
เขาจะนั่งรถกอล์ฟมา แล้วเขาก็จะจอดรถว่าถามผมว่า หมาสองตัวนั้นเป็นของคุณหรือเปล่าผมบอกว่า ไม่ได้เป็นครับแต่ว่าผมจะเอาข้าวมาให้มันประจำทีนี้หมาสอง

กำลังจะขี่รถออกแกก็ยิงหมาตัวที่ผมให้ข้าวรู้สึกจะ
โดนนะครับไม่งั้นเพราะว่าหมาตกใจแล้ววิ่งเสียงมันดังเลยไม่ไม่ใช่ยิงนัดเดียวนะครับ
มาณสามสามปักปักมันเป็นปืนสั้นนะครับ
ที่เจ้าแดงโดนยิงเนี่ยน่าจะเป็นคนคนนี้หรือเปล่าครับ ไอ้ ไอ้ที่เขาเขาบอกเขาเล่ากันมาครับเป็นไอ้ที่ มันจะเป็นรูปหน้าไอ้การแต่งตัวเหมือนเหมือนที่ผมเจอครับ เหมือนที่พี่เจอที่เขามายิงหมาพี่ที่พี่เลี้ยงใช่ไหม
แกจะใส่กางเกงขาสั้นที่ผมเห็นนะครับแล้วเสื้อออกออกลายทางทหารนะครับ ที่เจอแล้วก็ไอตอนที่ผมเห็นใส่ไอ นั่งรถกอล์ฟมาแกจะไม่ใส่หมวก ครับ
นะเนี่ยบอกว่าคือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยหมาจรจัดมันก็ลดลงไปเยอะนะเพราะเขามีการไล่ทำมงทำหมันกันไป นะซึ่งเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรไม่เคยกัดชาวบ้านด้วยเวลาเจอคนมันก็
มันก็หนีด้วยซ้ำไปมันก็กลัวด้วยซ้ำไปนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่หมาถูกยิงเพราะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะนะ
เขาบอกว่าคือตอนเขาขี่จักรยานเนี่ยหมามันชอบไล่กัด
เขาก็เลยแบบไม่พอใจคือเขาต้องการที่จะออกกำลังกายนะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าอาจเป็นเพราะว่าสัญชาติยานของหมาแหละครับ
มันก็กลัวตกใจก็เป็นได้ยืนยันว่าหมาไม่เคยสร้างความเด็บร้อน
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เลยนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ
ประสุทธิ์จังหวัดปฐุมธานีรวบรวมพยานทั้งหมด
ต้องดำเนินการกันต่อไป เนี่ยฮะหมาเขาก็บาดเจ็บกันไป นะคะ